เด็กหญิงวัยสามขวบที่บ้านกกอกตะบนกกตูม
อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด วันแล้ว

คลี่คลายคดีทางเรื่องของตำรวจเนี่ยเรายังรอกันอยู่นะครับ
แต่ว่าในแง่มุมของคุณแม่น้องชมพู่เนี่ย
เมื่อวานนี้พูดออกมาแบบเรียกว่าพูดอย่างเป็นทางการแบบจริงจังอะนะ

ถูกต้องนะเมื่อก่อนนี้เคยแต่บอกว่าสงสัยแหละแต่ไม่ขอบอกอะ
ปล่อยเป็นหน้าที่ตำรวจค่ะแต่เมื่อวานบอกสงสัยลุงพล
ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้ทีมข่าวก็ถามตลอดว่าแม่สงสัยใครไหมสงสัยใครไหมแม่ไม่เคยพูด
ถูกต้องแม่บอกว่าเคยสงสัยหลายคนตัดทุกคนทิ้งตอนนี้เหลือลุงพลคนเดียว
ลุงพลผู้เป็นลุงเขยนะลุงเขยของน้องชมพู่นะเป็นสามีพี่สาวของคุณแม่
ที่ท่านชมไทยรัฐนิวโชว์อยู่เนี่ยเขาก็มีเป็นทั้งทีมลุงพลทั้งทีมคุณแม่น้องชมพู่นี่ก็มี
ใช่เพราะว่าเมื่อวานนี้พอลุงพลรู้ว่าคุณแม่น้องชมพู่พูดออกมาจากปากว่าสงสัยลุงพล
โอ้โหสีหน้าลุงพลที่ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเรา ลุงพลตอบยังมีอารมณ์เลยนะ อืม
แล้วก็ย้อนกลับไปถามแม่ของน้องชมพู่สามข้อหลักว่าแม่ของน้องชมพู่ก็ต้องตอบเหมือนกัน
แม่น้องชมพู่ตอบกับเราแล้วเดี๋ยวท่านรอฟังเราขอบอกตรงนี้ว่าเราไม่อยู่ทีมไหนทั้งนั้นแหละ
เราก็เพียงแต่ไปพูดไปคุยไปสอบถามนะแล้วก็นำเสนอข้อมูลให้ท่านทราบ
พร้อมกับเรื่องความคืบหน้าในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ท่านผู้ชมครับคุณแม่น้องชมพู่วันนี้ตอบคำถามของลุงพลนะเป็นข้อเลยนะ
เอาเริ่มจากที่ลุงพลถามว่าตอนที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยทำไมไม่ขึ้นเขาเลยภูเหล็กไฟเนี่ย
ทั้งตอนที่มีคนมาบอกว่าเจอรองเท้าแตะแทนที่จะยิ่งอยากขึ้นไปดูลูกสาว
หลังเกิดเหตุพบศพลูกสาวแล้วก็ไม่ขึ้นอีก มันเกิดอะไรขึ้น
แม่บอกว่าความจริงแล้วตอนนั้นอยากจะขึ้นเขามากแต่มีร่างทรงให้ทำพิธีบางอย่าง
บอกว่าแล้วจะเจอลูกตอนหนึ่งทุ่ม เมื่อมีคนมาบอกว่าเจอรองเท้าก็ยิ่งมีความหวัง
ก็เลยรีบไปทำพิธีก่อนนะฮะแต่ตลอดเวลาที่เกิดเหตุก็ไม่อยากไปดูสภาพศพลูก
ญาติญาติรวมถึงแม่นะ ก็คือคุณยายนะ ก็บอกว่าไม่ต้องขึ้นไปกลัวจะเป็นลม
ถึงวันนี้ถึงวันนี้ ทำไมเขาไม่ยอมขึ้นภูเหล็กไฟเลยถ้ามีคนบ้านอื่นมาเห็นว่ารองเท้าเห็นรองเท้า
เด็กบนภูเขาน่ะซึ่งยังไม่รู้ว่าเป็นของชมพู่เนี่ยถ้านักข่าวเป็นพ่อแม่
นักข่าวจะขึ้นไปไหมครับ เขาไม่ขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นผมถามคือกลับดิ
ทำไมไม่ยอมขึ้นไปกลัวไปเจออะไรหรือไปเห็นอะไรมาก่อนหรือเปล่า
มีคนมายืนยันว่ารองเท้าเป็นรองเท้าน้อง ขณะนั้นคือ มันมี ร่างทรงอะนะ
บอกว่าให้เราทำพิธีนี้เพื่อที่จะไปไปถวายอะไรพวกวัวควาย
เป็ดไก่อะไรนั้นนะเป็นของเป็นของตายอะไรพวกนี้แหละ
แล้วจะพบน้องเวลาหนึ่งทุ่มขณะที่เรากำลังจะขึ้นรถไปถวายของสิ่งนี้กันอะ
มีคนมายืนยันว่านี่คือรองเท้าน้องเอาล่ะในใจเราคือ
จะเจอลูกแน่นอนจากคำทำนายนี้นะเราต้องรีบไปถวายแล้ว
เพราะว่าทุ่มนึงเขาบอกว่าจะต้องได้น้องคืนญาติแม่ก็บอกไม่ต้องขึ้นหรอก
ลูกไปไม่ไหวแล้วข้าวน้ำยังไม่ได้กินเลย พ่อกับแม่อยากขึ้นไหมถาม
อยากไปค่ะคือไอ้ช่วงวันที่สิบเอ็ดสิบสองสิบสามนี่คือ
อยากไปแต่สิบสี่นี่คือต่อให้อยากไปแค่ไหนมันก็ขาอ่อนปวกเปียกหมดแล้ว
นี่ฮะ อันนี้ก็เคลียร์ไปหนึ่งคำถาม เชื่อว่าเดี๋ยวท่านคงมีคำถามต่อกันอะ ค่ะ
อืมโดยเฉพาะอ้าวไหนบอกอ่าไม่เชื่อเรื่องร่างทรงอะไรพวกนี้ใช่ไหม
อันนี้ก็แล้วแต่ท่านแล้วนะคำถามที่สอง ลุงพลถามว่า ทำไมวันที่เผาศพน้องชมพู่เนี่ย
ปกติก่อนเผาพ่อแม่ญาติพี่น้องเขาก็ต้องมาล้างหน้าศพกัน
เหมือนกับมาสั่งลาครั้งสุดท้ายทำไมพ่อกับแม่น้องชมพู่ไม่ไปล้างหน้าศพลูก
แม่น้องชมพู่บอกว่าก็เพราะว่ามีคนเท่าคนแก่ทักเอาไว้
บอกว่าถ้ายังทำใจไม่ได้ก็อย่าไปล้างหน้าศพลูก
เพราะถ้าเกิดไปร้องไห้แล้วน้ำตาพ่อกับแม่เนี่ยหล่นไปเปื้อนศพลูก
ตามความเชื่อหากน้ำตาถูกศพวิญญาณจะไม่ได้ขึ้นสวรรค์
เรื่องนี้ยายน้องชมพู่ก็บอกแม่เหมือนกัน
อย่างวันที่เผาศพน้องเหมือนกันเห็นบอกว่าวันที่ยี่สิบเผาน้องเสร็จ
ผมไม่เคยขึ้นไปผมถามหน่อยวันนั้นทำไมไม่ล้างหน้าศพลูกเขาล่ะ
ซึ่งชาวบ้านคนหนึ่งเขาก็ล้างกันเกือบทุกคน พ่อแม่เขาไม่เข้ามาหาลูกเขาเลย
มันเกิดอะไรขึ้นเขากลัวหน้าชมพู่มันจะเปื่อยจะเน่าไง
ที่ยายบอกคือถ้าทำใจไม่ได้ไม่ต้องไปล้างหน้าลูกนะ
ไม่ต้องไปล้างหน้าชมพู่นะเดี๋ยวน้ำตาจะท่วมแล้วน้องจะไปสวรรค์ไม่ได้
ไม่อยากไปเจอน้องในสภาพที่ไม่สวยแล้วมันไม่มีประโยชน์อะไรที่แบบว่า
มันจะจมปักอะนะมันจะปงไม่ได้ยายก็ไม่ได้ล้างน้ำฝนก็ไม่ล้าง
แล้วมีแม่คนนึงที่ลูกตายโดนรถชนเขาก็ไม่ล้างเหมือนกัน
กลัวลูกไม่ได้ไปสวรรค์ อ่านะฮะนี่นะครับที่คุณแม่บอกเอาไว้
นะครับมีอีกคำถามหนึ่งลุงพลถามกลับมายังแม่น้องชมพู่
ที่มาสงสัยตัวเองเนี่ยนะว่าจะทำร้ายฆ่าหลานสาวเนี่ย
ลุงพลถามกลับว่าอ้าวทำไมรีบเผาศพลูกสาวจัง
แล้วทำไมถึงรีบเอาเสื้อผ้าทั้งหมดของน้องเนี่ยไปเผาด้วย
ทั้งทั้งที่ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้ไม่เก็บไว้เป็นหลักถงหลักฐานอะไรให้ตำรวจก่อนเหรอ
แม่น้องชมพู่ชี้แจงว่าถ้าลุงพลจะมองให้เป็นกลางหน่อยนะ
ก็จะรู้ว่ากว่าที่เธอจะเผาศพลูกสาวเนี่ยลูกสาว
ถูกส่งไปชนะสูตรมาสามโรงพยาบาลนะ ทั้งโรงพยาบาลดงหลวง
โรงพยาบาลที่จังหวัดอุบล แล้วก็โรงพยาบาลตำรวจที่กรุงเทพ
ถามตำรวจไปแล้วว่าหลักฐานทั้งหมดเนี่ยตรวจเพียงพอแล้วหรือยัง
เผาศพลูกสาวได้แล้วใช่ไหม ตำรวจก็บอกว่าได้

รีบเผาศพลูกจังไม่ใช่แค่ลุงพลนะที่ถามคือเยอะมาก
รีบเผาศพลูกจังด้วยความที่แม่ความรู้เพียงน้อยนิด
อันดับแรกล่ะแม่ว่าจะเผาแล้วครั้งนึงใช่ไหมล่ะ
แล้วแม่ก็เลื่อนเพราะอะไรเพราะมีคนมีทางตำรวจแนะนำแม่ว่า
แม่ครับผลตรวจออกมาแบบนี้เหมือนไม่ค่อยพอใจเลย
ผมขอขอไปตรวจอีกได้ไหม ก็รู้แหละว่าแม่เสียใจนะ
แต่อยากแนะนำแม่ให้ไปเลยแม่ยอมเลื่อนนะแม่ก็ไม่เคยเจออะไรแบบนี้นะ
แต่พอมีคำแนะนำไม่ให้ไปเลยมาเอาทั้งกลางคืนเลยด้วย
พอกลับมาครั้งสุดท้ายนี่คือแม่ก็ถามทางตำรวจว่า เออได้หลักฐานมากพอหรือยังคะ
หนูจะทำพิธีเกี่ยวกับน้องได้ไหมเขาก็ตอบว่าโรงพยาบาลตำรวจก็สุดยอดแล้วนะแม่
ผมว่าทำพิธีได้แล้วล่ะแม่ไม่ได้เผาโดยภารการ
ตอนนั้นไม่ได้คิดว่าจะต้องทำลายหลักฐานใช่ ไม่ได้คิดเรื่องนี้เลย
แม่คิดว่าตำรวจทำดีที่สุดแล้วเขาเอาหลักฐานแล้วเขาเสร็จแล้ว
แม่ไม่ได้เป็นตำรวจค่ะแม่ไม่ได้มานั่งออกทีวีมานั่งร้องไห้ออกทีวีหรอกนะ
มีใครไหมร้องไห้จนสามเดือนร้องไห้ตลอดเวลาสามเดือนมีใครบ้างไหม
ทีนี้เรื่องเสื้อผ้าของน้องชมพู่เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
คุณแม่น้องชมพู่บอกว่าแล้วความจริงก็ไม่ได้เอาไปเผาทิ้งทั้งหมดนะ
แล้วแม่ก็ไม่ได้เป็นคนเก็บเสื้อผ้าของลูกสาวไปเผาอะไรด้วย
ญาติญาติเนี่ยเขาช่วยกันเก็บเอาไปเผาก็เป็นการเผาตามพิธี
ไม่เชื่อดูที่บ้านนะที่บ้านเนี่ยคุณแม่น้องชมพู่บอกว่าทุกวันนี้
ก็ยังมีเสื้อผ้าของลูกสาวคนเล็กอยู่นะฮะ มีภาพที่คุณแม่ให้เราดูไหม
ที่มีเสื้อผ้านี่ฮะ เห็นไหมฮะคุณแม่บอกนี่ เดี๋ยวไปหยิบให้คุณนฤทธิ์บุญนิ่ม
ผู้สื่อข่าวของเราดูเลยค่ะใครมาบอกว่าอะไรก็ตามเสื้อพ่งเสื้อผ้าของน้องชมพู่
ญาติญาติเนี่ยเขามาเก็บเอาไปเพื่อเผาตามพิธี นี่ไงเสื้อของลูกสาวเห็นไหม ค่ะ
เนี่ยแม่ก็หยิบให้เราดูบอกไม่ได้เผาหมดนะ
เนี่ยยังมีเก็บเอาไว้เนี่ยยังเก็บอยู่เลย
ไม่หมดนะที่บ้านยังมีเหลืออยู่ เยอะอยู่ค่ะ มีเยอะไหมฮะมีเยอะไหม อ๋อก็แปลว่าไม่ได้เผาหมดอย่างที่ลุงพลบอก ค่ะอย่างมีคลิปที่หมอปลามาเห็นไหมที่หมอปลาบอกว่าเออน้องใส่ชุดนี่นะนี่ยายบอกนี่ชุดน้องนะ ยังเหลืออยู่ค่ะเออแม่ก็เข้าใจละว่า แม่อาจจะว่าเขาอาจจะคิดว่าแม่น่ะแอบเก็บไอ้เสื้อผ้าอะไรของพวกนั้นไปเผา แม่บอกเลยว่าแม่ไม่ได้เก็บ ครับ อืม อ่า
ไม่ได้เก็บค่ะของพวกนั้นคือญาติแม่ทั้งนั้นเลยที่เก็บไม่แน่ว่ารวมถึงป้าแตนด้วย ค่ะ นี่ก็เป็นการเคลียร์ประเด็นข้อสงสัยของลุงพลที่มีมายังแม่นะคือเราก็ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นนะแต่ว่า เมื่อสองวันก่อนตำรวจเนี่ยเชิญตัวคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ไปสอบปากคำอยู่วันหนึ่งเต็มๆนะตอนค่ำๆคุณแม่ก็บอกกับทีมข่าวของเราว่าอ๋อตำรวจไปแจ้งว่า เชิญมาแจ้งว่า

ว่าทีนี้ค่ะพอแม่ตอบคำถามประเด็นที่ลุงพลตั้งข้อสังเกตเอาไว้ แม่เลยบอกว่าอะตอบเสร็จแล้วครบทุกประเด็นแม่ขอโต้กลับลุงพล แม่บอกว่าเรื่องของเวลาวันที่น้องชมพู่หายไปวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมที่ลุงพลเคยให้ข้อมูลว่าไปที่ไหนครับ อืม กี่โมงยังไงบ้างให้ข้อมูลสองรอบเนี่ยมันไม่ตรงกัน แล้วลุงพลบอกว่าจำเวลาที่แน่นอนไม่ได้แม่บอกว่ามันไม่ใช่ประเด็นนะประเด็นที่สงสัยครับ

ค่อยๆขับรถช้าๆไปที่วัดเลยนะ แม่มั่นใจว่า สี่สิบห้านาทีอะมันเวลาเหลือๆเลยมันเป็นไปไม่ได้ที่จะใช้เวลาตั้งสี่สิบห้านาทีแบบนั้น ครับ
อยากให้ลุงพลชี้แจงเวลาสี่สิบห้านาทีนี้ให้ชัดเจน คือมันไม่ใช่นาฬิกาเพราะว่าป้าแตนน่ะยืนยันเลย
เก้าโมงเก้าโมงยี่สิบสองสองนาทีนี่มันเป็นนาฬิกาไม่ได้หรอกค่ะ พระดูเวลาตอนที่ลุงพลมารับคือสิบโมงเจ็ดนาที
แปลว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช้นาฬิกา ใช่ มันไม่ใช่นาฬิกา แล้วแม่ก็ยังคาใจอยู่เหมือนเดิมว่าไอ้เวลาสามสิบไอ้สี่สิบห้านาทีนี่นะมัน
มันก็ยังเยอะอยู่ดีมันก็ยังเหมือนเดิมมันไม่ได้เปลี่ยนไปเลยถ้าเกิดจะมีใครก่อเหตุกับเด็กเวลายี่สิบ
นาทีนี่คือเยอะมากนะอยากให้ลองทำจริงอาบน้ำดีเลยอาบน้ำให้เสร็จไปเลยไม่ต้องอาบสองขัน
ถูสบู่ด้วยขับรถช้าช้าด้วย ทำเวลาให้มันช้าที่สุดอะ ไปถึงวัดมันจะกี่นาทีเวลาสี่สิบห้านาทีให้อาบน้ำช้าๆขับรถช้าๆทำเวลาให้มันหมดให้หน่อย ดูสิ
ส่วนพ่อของน้องชมพู่ค่ะที่ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับช่วงเวลาของตัวเองอะนะคะ
พ่อของน้องชมพู่บอกว่าคือลุงพล ชี้แจงเวลาให้เคลียร์หน่อย ว่าวันที่น้องหายตัวไปสิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ย
อยากให้ลุงพลชี้แจงว่าลุงพลทำอะไรอยู่ที่ไหนยังไงบ้างในส่วนของพ่อเองเนี่ยนะที่มีคนตั้งคำถามว่าอ้าวแล้วพ่อล่ะพ่อทำอะไรอยู่
พ่อของน้องชมพู่ยืนยันว่ามีพยาน มีคนเห็น ว่าพ่อไถนาอยู่ตอนที่น้องชมพู่หายตัวไป ครับ
พ่อบอกเองเลยนะคะว่าพ่อเองก็รู้ว่าตอนนี้สังคมสงสัยพ่อเหมือนกัน อืม
พ่อน้องชมพู่บอกว่าความจริงเนี่ยนะ คือมีสี่คนเลยนะ ที่เป็นพยานเห็นว่าพ่อไถนาอยู่ช่วงเวลาที่น้องชมพู่หายไปครับ
แต่ขอปิดไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะไปพาดพิงถึงบุคคลอื่นๆแต่พ่อยืนยันว่ามีพยานจริงๆ ครับ
ผมมีพยานวัตถุแล้วก็มีโทรศัพท์อยู่กับตัวตลอด ไปตรวจสอบได้ ว่าพ่อรับโทรศัพท์ ตอนไหนอยู่ที่ไหน
คนเห็นมีไหม แล้วลุงพลล่ะฮะ คนเห็นก็มี นี่ลุงพลตอบไม่ได้ไง อืมพ่ออยากรู้ไหมทำไมลุงพลตอบไม่ได้ช่วงเวลาที่มันหายไป
นี่แหละพ่อก็อยากถามอยู่ ใช่อยากให้ตอบให้ชัดเจนครับทีแรกก็พ่อไม่ได้รู้หรอกว่ามีพยานแต่เขามาบอกพ่อ ว่าเห็นพ่อไถนาอยู่ตรงนั้น อยากให้ลุงพลตอบให้ชัดเจน
ทีนี้ค่ะมีประเด็นเรื่องของผู้ชายเสื้อสีส้มที่ก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอข่าวไปว่ามีเด็กเห็นแก๊งจำปาใช่ว่าผู้ชายเสื้อส้มเนี่ยแปลกคนเขาเดินลงผู้ชายเสื้อส้มวิ่งขึ้นอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ดูลุกลี้ลุกลนผิดปกติพ่อของน้องชมพู่บอกว่าหลายคนสงสัยด้วยซ้ำว่าพ่อของน้องชมพู่หรือเปล่าผู้ชายเสื้อส้มที่ว่านี้พ่อก็เลยเอารูปภาพนะคะที่พ่อขับรถไถอุ้ม
ลูกมาให้ดูแบบนี้ค่ะ พ่อของน้องชมพู่บอกว่าภาพเนี้ยถ่ายเมื่อสิบสี่มิถุนายนปีสองปีก่อนนะคะ ตอนนั้นน้องชมพู่ยังเด็กอยู่เลยผมยังฟูอยู่เลยเสื้อมันสีส้มจริงๆ แต่เสื้อตัวนั้นน่ะมันเป็นปีสองปีแล้วเลิกใครับ อืมครับ ส่แล้วเพราะมันขาดแล้วก็ทิ้งไปแล้ว ยืนยันว่าไม่ได้ใส่เสื้อสีส้มในวันที่น้องชมพู่ อืม
ตัวไปแน่นอน ถ้าถามว่าพ่อมีเสื้อสีส้มอีกไหม พ่อบอกก็มีแต่เป็นเสื้อแขนสั้นเป็นเสื้อบอลแล้วก็มั่นใจว่าไม่ได้ใส่นี่ค่ะเป็นเสื้อแขนสั้นแบบนี้ค่ะอันนี้คือ ภาพเก่านะคะ ครับ เออ นี่ครับ นี่เป็นภาพช่วงเวลาที่เราไปทำข่าวที่บ้านเนี่ย พ่อก็เลยบอกว่ามีแหละเนี่ยแต่มันเป็นแขนสั้นแบบนี้ไงแล้ว ยืนยันว่าไม่ได้ใส่วันที่น้องชมพู่หายไปเป็นเสื้อตัวโปรดค่ะครับ

มาก อยากจะให้ลูก กับป้าแตนก็คือเขาเป็นพี่น้องกันไง คือแม่ของน้องชมพู่กับป้าแตนเป็นพี่น้องกันแล้วป้าแตนเป็นภรรยาของลุงพลอะ คืออยากให้คุยกันเหมือนเดิมเพราะ ลุงพลกับลูกเขยป้าแตนกับลูกสาวอีกคนนึงแม่ของน้องชมพู่กับลูกสาวคือ มันคนในครอบครัวหมดเลยคนที่เครียดอืม อ่าถูกต้องฮะครับอืม ครับหนักตอนนี้

แม่ไม่รู้จะแก้ไขยังไง ให้หันหน้าเข้ากันคุยกัน คุยกันเหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนก็คุยกันอยู่ได้อยู่
คุณยายสมควรก็เลยบอกว่าเดี๋ยวช่วยตอบคำถามให้ประเด็นที่ลุงพลตั้งข้อสังเกตเอาไว้สัก สามสี่ เรื่อง เช่นทำไมพ่อกับแม่ของน้องชมพู่ไม่ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ อืมครับ
ยายบอกว่ายายเป็นคนบอกเองแหละว่าอย่าไป เป็นห่วงกลัวจะไปเป็นลมอยู่บนเขา เดี๋ยวจะแย่ไปมากกว่าเดิม
ส่วนประเด็นที่ว่าทำไมไม่ล้างหน้าศพลูก ยายก็บอกว่ายายเองก็ไม่ได้ล้างนะ แล้วก็เป็นคนบอกเองว่าไม่ต้องล้างหรอกเพราะกลัวจะทำใจไม่ได้กลัวร้องไห้ ครับ อืม
มันก็มันทำใจไม่ได้แต่ยายก็ยังไม่ไปล้างเลย
ไปเห็นน้องนะกลัวทำใจไม่ได้ไง กลัวจะฟุบ กับน้องไง
มันทำใจไม่ได้ ก็แน่นอนแล้วฮะคนเป็นพ่อเป็นแม่นะ
ลูกหลานมีปัญหากันเนี่ยไม่เข้าใจกันก็กลุ้มใจเป็นธรรมดา
นี่หลานสาวเสียชีวิตไปอ้าวลูกสาวกับลูกเขยก็
มามีความเข้าใจผิดกันนะฮะคือคุณแม่น้องชมพู่เองเนี่ย
ก็เคยให้สัมภาษณ์บอกว่าภูเหล็กไฟก็เคยขึ้นนะแต่ว่าขึ้นกลางคืน
ช่วงแรกที่ลูกสาวหายตัวก็ขึ้นไปหากับพ่ออยู่สองคน
หลังจากนั้นก็ไม่ได้ขึ้นอีกนะครับหลายสิ่งหลายอย่างก็ให้ข้อมูลให้สัมภาษณ์เอาไว้
ส่วนคุณยายเนี่ยกับคุณตาเนี่ยเขามีลูกอยู่ห้าคนนะ
แต่นี่ลูกสาวคนโตคุณแม่น้องชมพู่นี่คนรองมีน้าตายนะ
แล้วก็มีกระแตนะที่เป็นผู้ชายมีรู้สึกมีลูกสาวคนสุดท้องอีกคนหนึ่งนะ
ลุงพลวันนี้เราเจอนะครับท่านผู้ชมครับเราได้สอบถามได้พูดคุยด้วยนะฮะ
อ่าท่านรอแป๊บหนึ่งลุงพลเนี่ยวันนี้เราได้คุยด้วยนะ
ลุงพลจะพูดอะไรเพิ่มเติมเนี่ยท่านรอฟังเพราะว่า

ลงเครื่องแล้วก็ได้คุยด้วยเรียบร้อยแล้วแต่ไปฟังป้าแตนก่อน
ค่ะป้าแตนภรรยาลุงพลพี่สาวของคุณแม่น้องชมพู่นะครับ
วันนี้คุณกิติศักดิ์ติก็ไปคุยด้วยไปที่สวนยางพารานะครับ
อ่านี่เป็นสวนยางพาราของแม่น้องชมพู่นะ ที่วันเกิดเหตุที่น้องชมพู่หายตัวไป
สิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ยวันนั้นเนี่ยนะ ลุงพลป้าแตนแล้วก็แม่น้องชมพู่
แล้วก็มาหยอดน้ำกรดต้นยาง มาในช่วงช่วงเช้าสิบเอ็ดพฤษภาคม
อ่าที่ว่าให้น้องสดิ้งเขาดูแลน้องชมพู่อยู่ที่บ้านนะครับ
ซึ่งทั้งสองคนยืนยันว่าจำได้ว่าออกมาจากสวนยางพาราเก้านาฬิกายี่สิบสองนาที
วันนี้คุณกิติศักดิ์พาป้าแตนขี่มอเตอร์ไซค์เลย
บอกป้าแตนลองดูกันหน่อยเพราะแม่น้องชมพู่บอกว่าที่สงสัยลุงพลเนี่ย
คือสงสัยเพราะช่วงเวลาสามสิบเจ็ดนาทีเนี่ยที่ตอบไม่ตรงกันว่าอยู่ไหนอะไรยังไงกันแน่
วันนั้นสิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ยมันมีช่องว่างอยู่สามสิบเจ็ดนาทีใช่ไหม
ว่าเอ๊ะมันหายไปไหนทำไมตอบตำรวจก็ไม่ตรงตอบสื่อก็ไม่ตรง
แตนก็ลองจำลองเหตุการณ์ฮะให้คุณกิติศักดิ์ดูนะครับ
ในการจับเวลาขี่จักรยานยนต์เดินทางจากสวนยางพารากลับมาที่บ้าน

ครับวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็จะพาป้าแตนมาจำลองเหตุการณ์ในวันที่ สิบเอ็ด
ที่ป้าแตนกับลุงพลเนี่ยได้ขี่มอเตอร์ไซคันนี้
ออกไปจากสวนยางพาราของแม่ชมพู่นะครับแล้วก็กลับไปที่บ้าน
ซึ่งมีระยะทางประมาณ สอง กิโลเมตร เราจะจำลองเหตุการณ์และจับเวลาดูว่า
ใช้ระยะเวลาเดินทาง กี่นาทีนะครับ
การจำลองเหตุการณ์นะครับเราก็ขี่จักรยานยนต์โดยใช้ความเร็วประมาณ
กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพราะป้าแตนบอกว่าปกติก็ขี่มอเตอร์ไซค์ความเร็วประมาณนี้ นี่ฮะ ค่ะ
แตนบอกว่าวันนั้นนะลุงพลใช้ความเร็วประมาณนี้นี่แหละ
กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพราะว่าเส้นทางมันเป็นดินแดง
แล้วก็ครูขระระยะทางสองกิโลเมตรเนี่ยต้องผ่านท้องนาท้องไร่
สวนยางพาราผ่านไร่มันสำปะหลังของชาวบ้าน
แล้วก็ขี่ไปถึงซุ้มประตูเข้าวัดภูหลวงแล้วก็ถ้ำภูผาแอกนะฮะ
อ่าจากนั้นก็เลี้ยวขวาเข้าหมู่บ้านผ่านปากซอยบ้านน้องชมพู่
ตรงนี้นะฮะปากซอยบ้านน้องชมพู่ซึ่งตรงเนี้ยเป็นหน้าบ้านป้าถอน
อืมเขาอยู่ริมถนนค่ะหน้าบ้านคุณตาคุณยายน้องชมพู่ก็อยู่ริมถนนนี่แหละ
อ่าต้องเลี้ยวซ้ายเข้าไปในซอยสักสองร้อยเมตรอะถึงจะถึงบ้านน้องชมพู่
กับบ้านน้าตายป้าแตนบอกว่าก็ใช้ความเร็วเท่าเดิมนะ
พอขึ้นถนนตรงนี้มาแล้วนะฮะเลยไปหน่อยนึงเลยบ้านป้าถอนไปเนี่ย
เป็นบ้านลุงพลป้าแตนแล้วเขาอยู่ริมถนนเหมือนกันนะฮะ
แถวนี้เป็นพื้นที่ชุมชนก็เลยไม่ได้ใช้ความเร็วมาก
ขี่มาถึงหน้าบ้านลุงพลก็เลี้ยวเข้าไปจอดรถแล้วก็ดับเครื่อง
ใช้เวลาทั้งหมดตรงนี้นะครับทุกผู้ชมครับแปดนาทีแปดนาที
อ่าก็ทำให้ทราบว่าถ้าวันนั้นลุงพลจะมาถึงบ้าน
ก็ประมาณเก้านาฬิกาสามสิบนาทีแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวขับรถออกไปรับพระ
คุณผู้ชมครับจากเมื่อกี้เราจำลองเหตุการณ์กับป้าแตนมาแล้ว
ก็ระยะทางประมาณ สอง กิโลเมตรเนี่ยก็จะใช้ระยะเวลาประมาณเกือบ แปด นาทีครับ
ซึ่งป้าแตนกับลุงพลเนี่ยจำเวลาได้ว่าออกมาจากสวนยางพารานั้น
ตอนประมาณเก้าโมงยี่สิบสองนะครับผม อ่า จากนั้นป้าแตนบอกว่าป้าแตนเองก็เข้าบ้าน
ไปนั่งดูทีวีในบ้านนะ อ่านะฮะ หลังจากที่จำลองเหตุการณ์อะไรกันเสร็จนะครับ
แตนไปนั่งดูทีวีในบ้านให้กำลังใจลุงพลที่วันนี้เข้ามากรุงเทพ
มาให้สัมภาษณ์รายการโทรทัศน์ นั่งดูทีวีอยู่เนี่ยฮะ
ก็มี นางสาวนิทาดาแสนอุบล บอกว่ามาจากอุดรธานีมาหาป้าแตน
บอกมาขอให้กำลังใจหน่อยติดตามข่าวแล้วมาขอให้กำลังใจหน่อย
นี่ฮะเอาเงินมาช่วยเหลือส่วนหนึ่งด้วย มาสวมกอดให้กำลังใจ
แตนนี่โอ้โหน้ำตาคลอเลยบอกทราบซึ้งใจ
คนติดตามข่าวเยอะเหลือเกิน พอรู้ข่าวว่าสามีตัวเองถูกสงสัย ค่ะ
จากน้องสาวตัวเองนี่แหละป้าแตนบอกอื้อหือ
คนมาให้กำลังใจทราบซึ้งใจ นางสาวนิทาดาที่เดินทางมาจากอุดรธานีเนี่ย
บอกว่าตามข่าวน้องชมพู่มานาน อันนี้มุมมองของเขานะ
อ่าคือมันไม่ใช่เรื่องของการหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
หรือว่าตำรวจแถลงความคืบหน้าคดีเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
อันนี้ต้องยอมรับว่ามันเป็นเรื่องของความรู้สึกของแต่ละคนนะ
ในการติดตามข้อมูลข่าวสารแต่คุณนิทาดาเนี่ยเขาบอกว่า
เขาดูข่าวแล้วติดตามข่าวแล้วเขารู้สึกว่าลุงพลไม่ใช่คนร้าย
ไม่ใช่คนฆ่าน้องชมพู่อ่าเพราะว่าดูแล้วเนี่ย
ลุงพลเนี่ยรักหลานมาก เมื่อวานดูข่าวทราบข่าวว่าลุงพลเนี่ย
ถูกสงสัยก็เลยรีบเดินทางมาเลยเพราะเชื่อว่ายังไงลุงพลไม่ได้ทำแน่
ไม่น่าเป็นไปได้ค่ะก็ดูแล้วเขาเป็นคนตรงค่ะ
ตามข่าวตามไลน์ ลุงพลน่าจะเป็นคนตรง
แตนก็เป็นคนที่พูดตรงตรงมีอะไรก็พูดไม่ไม่คือคือไม่ต้องคิดมาก่อน
คำพูดเขาค่ะเขาเขาพูดออกมาเลย ค่ะก็เลยพอดีนึกมาได้ปุ๊บก็อ่า
มามาให้กำลังใจไม่มีอะไรมีกำลังใจที่มาให้ป้าแตน กับลุงพลนะคะนะ

คุณผู้ชมคะติของเราเนี่ยกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขพอจำลองเหตุการณ์
อืมลองขี่รถจักรยานยนต์แล้วเนี่ยก็เลยไหนไหนก็ไหนไหนเปิดใจคุยกับป้าแตนหน่อย
ครับป้าแตนบอกเลยว่าน้ำตาไหลเลยนะคุณภาคภูมิวินาทีที่รู้ว่า
แม่ของน้องชมพู่พูดออกมาจากปากว่าคนที่สงสัยมากที่สุดคือลุงพล
ครับ คือแม่ของน้องชมพู่คือน้องสาวแท้แท้ ลุงพลสามีของป้าแตน อืม
ก็เป็นลุงเขยของน้องชมพู่รักน้องชมพู่มาก แม่ของน้องชมพู่พูดออกมาจากปาก
ว่าสงสัยลุงพลเนี่ยป้าแตนบอกน้ำตาไหลเลยค่ะแต่ว่าคนที่มาให้กำลังใจ
ก็คือพ่อกับแม่คือตาชาญกับยายสมควรนะคะ
ตากับยายของน้องชมพู่มาให้กำลังใจแล้วก็บอกเลยว่าไม่เชื่อว่าลุงพลจะเป็นคนก่อเหตุ
แตนบอกว่าไม่คิดว่าน้องสาวแท้ของตัวเองจะพูดออกมาแบบนี้
ทั้งทั้งที่สนิทกันลุงพลรักน้องชมพู่มาก
ไม่เคยทะเลาะกับแม่ของน้องชมพู่แม้แต่ครั้งเดียวไม่เคยทอดทิ้งน้องชมพู่
ตอนที่แม่ของน้องชมพู่ทะเลาะกับญาติพี่น้องปัญหาเรื่องเลี้ยงด้วง
แตนบอกว่าป้าแตนยังบอกแม่ของน้องชมพู่เลยว่า
เราจะไม่ทิ้งกันนะเพราะเราเหลือกันพี่น้องเท่านี้นะ
แต่พอเห็นข่าวโอ้โหป้าแตนร้องไห้
ลุงพลเนี่ยตาแดงน้ำตาคลอเลยนะคะเหมือนกับมันรู้สึกเจ็บจากข้างใน
แล้วกลั้นน้ำตาเอาไว้ป้าแตนบอกแบบนี้
แตนบอกว่าคือลุงพลเป็นคนปากร้ายพูดตรง
แต่ไม่เคยทำร้ายใครนะไม่เคยทำร้ายลูกเมีย
พอรู้ว่าน้องชมพู่หาย ลุงพลส่งพระเสร็จรีบเลย
รีบไปช่วยทุกอย่างช่วยตามหาทำทุกอย่าง
หาหมอทำร่างทรงมาช่วย จนสุดท้ายไปพบศพน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟ
ตอนนั้นแม่ของน้องชมพู่ไม่ได้ขึ้นไปเพราะกลัวอันตราย
ตอนแรกป้าแตนก็บอกว่าก็คิดว่าแม่ของน้องชมพู่ไม่ให้ป้าแตนขึ้นไปด้วย
ก็น่าจะเป็นห่วงอะเนอะครับแต่พอเห็นว่าเออเราเป็นญาติกันอะ
ควรไปช่วยไปช่วยตำรวจหาเสื้อน้องป้าแตนเองบอกว่าป้าแตนก็ช่วยนะคะ
แต่ไม่เข้าใจว่าทั้งป้าแตนทั้งลุงพลช่วยขนาดเนี้ย
ทำไมถึงยังสงสัยในตัวลุงพล ลุงพลเป็นญาติ ลุงพลช่วยเหลือทุกอย่าง
ตำรวจมาค้นบ้านแม่ของน้องชมพู่ไม่เคยห่วง
ไม่เคยออกมาปกป้อง ไม่เคยถาม นี่ค่ะป้าแตนบอกเลยว่า คือมุมหนึ่งก็โชคดีนะที่มีคนที่ติดตามข่าว
ทั้งทั้งที่เขาเป็นใครก็ไม่รู้อะ เขาไม่ใช่ญาติเราด้วยซ้ำ ครับ
แต่เขากลับให้กำลังใจเรากลับเข้าข้างเรา
แต่น้องสาวเราแท้กลับไม่ให้กำลังใจแถมยังสงสัยในตัวลุงพลอีกต่างหาก

แล้วเราไม่เคยทะเลาะกันด้วยนะ
ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะทำหลานได้แล้วทำไมมาสงสัยลุง
ไม่ให้กำลังใจไม่ว่าอะไรตำรวจโดนเราค้นบ้านเรากี่ครั้งกี่ครั้ง
เราก็แค่น้อยใจก็คุยกันสองผัวเมียว่าน้อยใจนะ
พี่น้องแต่ละคนไม่เคยมาถามเราเลยมีแต่พ่อ มีแต่แม่

คือทำดีทุกอย่างในความรู้สึกของเราเราทำเพื่อหลานทุกอย่างเลย
ไม่มีไม่ได้ทำอะไรที่มันชั่วเลยนะ
แล้วทำไมมาสงสัยแล้วไม่ให้กำลังใจเลย
เขาเคยจำคำนี้ได้ไหมเวลาที่มันลำบาก
ทะเลาะกับพี่น้องคนอื่นทะเลาะกับพ่อกับแม่เนี่ย
ว่าเราเหลือกันแค่สองพี่น้องนะ

และไม่เคยทะเลาะกับน้องเลยมีอะไรถ้าน้องมาขอความช่วยเหลือ
เราช่วยได้เราก็ช่วยถึงเราจะไม่มีเงินไม่มีอะไร
แต่ว่าถ้าอยากออกแรงเนี่ยแต่พลมันช่วยตลอด
ติก็ถามเลยนะคะว่ากังวลใจไหมเรื่องของลุงพลเนี่ย
ครับ ป้าแตนบอกว่าไม่กังวลนะคะ
ถ้าจะเป็นประเด็นเรื่องของช่วงเวลาในวันที่น้องชมพู่หายตัวไป
สิบเอ็ดพฤษภาคมจะให้จำแบบเป๊ะเป๊ะแม่นยำเนี่ย
มันเป็นไปไม่ได้หรอกอาจจะจำผิดคลาดเคลื่อนไปบ้าง
ก็พยายามทำทุกอย่างที่จะอธิบายว่าช่วงเวลาในวันนั้นเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นบ้างไปไหนกันบ้าง ก่อนหน้านี้ เหมือนกับพยายามกันให้ป้าแตนออกไปจากเรื่องเนี้ย
เพราะอาจจะกลายเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดหรือเปล่าไม่แน่ใจ
แต่ป้าแตนบอกว่าไม่ต้องกันป้าแตนออกหรอกเพราะป้าแตนยืนอยู่ข้างลุงพลนี่แหละ
เพราะป้าแตนมั่นใจว่าลุงพลไม่ได้ทำแต่ถ้าสุดท้ายไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ก็พร้อมจะสู้ไปข้างลุงพล
เวลาแค่ตรงนั้นเนี่ยป้าไม่คิดว่าตะพลจะทำหลาน
จะทำกับหลานได้ ด้วยสภาพจิตใจของเขา ด้วยสันดานของเขานั่นแหละ
มันไม่มีทางที่จะทำหลานแน่นอน ถ้าพี่น้องทุกคนคิดอย่างนั้น
และให้ตัดป้าออกจากความเป็นลูกความเป็นพี่ความเป็นอะไรออกไปเลย
เพราะป้าไม่ไม่คิดว่ามันทำแล้วป้าก็คือทิ้งมันไม่ได้
เพราะมันไม่ได้ทำคือป้ามั่นใจของป้าอย่างเงี้
ถึงไทม์ไลน์เวลามันจะขาดจะแหว่งอะไรก็ช่างเถอะ เป็นแต่คนทำ ครับผม
เราก็สู้ไงแล้วบอกทุกครั้งที่ให้สัมภาษณ์แล้วนะ
ตั้งแต่ตำรวจมาสอบปากคำมาเร่งมาเพ่งมาเล็งอะไรเราเนี่ย
เราบอกทุกครั้งเราคิดนะว่ามันต้องลงมาที่เราไม่ใช่แพ้ไม่ใช่ลา
ไม่ใช่อะไรก็อะไรเถอะ แต่ที่เรารู้อยู่แก่ใจเราคือเราไม่ได้ทำ
ถ้าที่มาเป็นแพะเป็นลาอะไรอย่างนี้นะ เราก็สู้
เมื่อวานนี้ที่แม่ของน้องชมพู่บอกว่าสงสัยลุงพลเนี่ยคือเรื่องของเงื่อนเวลา
ใช่ไหมให้ข้อมูลกับตำรวจก็ไม่ตรงกันให้สัมภาษณ์สื่อก็ไม่ตรงกัน
เนี่ยบอกให้คุณนฤทธิ์นาริสดูเนี่ยแม่จดไว้ตลอดอะ
จดใส่กระดาษตลอดอะ มันมีช่วงเวลาสามสิบเจ็ดนาทีได้เนี่ย
มันเป็นช่องโหวตช่วงเวลาที่ชมพู่หายตัวไปเนี่ยช่วงเช้าสิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ย
เลยสงสัยลุงพล ใช่ค่ะวันนี้แม่บอกว่าไม่ใช่แค่สามสิบเจ็ดนาที
ตั้งสี่สิบห้านาทีด้วยซ้ำช่วงเวลาตรงนั้น อืม ใช่ไหม
เมื่อวานก็ให้สัมภาษณ์กับคุณระวีการบอกโอ้โหใครจะไปจำได้
เงื่อนเวลาแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะเนี่ยผมจำไม่ได้หรอก
ตำรวจเรียกไปสอบปากคำก็บอกว่าจำไม่ได้อะ
ตำรวจบอกอ้าวยังไงก็ต้องระบุอืมอ่า
ก็ต้องระบุไประ แล้วเนี่ย บุไปคร่าวเท่าที่นึกออก
แล้วคนก็มาอ้าวทำไมตรงนั้นไม่ตรงทำไมตรงนี้มัน
ดูมันหายไปมันหายไปไหนช่วงนึงแบบเนี้ยนะฮะ
ลุงพลบอกว่าช่วงนั้นคือไปรับไปส่งพระค่ะ
มีพยานสองคนคือป้าถอนกับลุงม็อก ท่านผู้ชมครับ ใช่ค่ะ
วันนี้เราไปคุยกับป้าถอนกับลุงม็อก ป้าถอนกับลุงม็อกเนี่ย
บ้านก็อยู่แถวนั้นแหละระแวกบ้านเดียวกันนี่แหละนะครับ
นี่ฮะวันนี้กำลังทำนากันอยู่เลยนะคุณระวีการแก้ววิจิตรก็ไปด้วย
ถอนกับลุงม็อกที่อยู่ในรถกับลุงพล ระหว่างที่ลุงพลเนี่ยเดินทางไปส่งพระ
ถอนบอกว่าสิบเอ็ดพฤษภาคมตอนที่ลุงพลขับรถผ่านหน้าบ้าน
ไปรับพระเนี่ย ประมาณสิบโมงไปแล้วนะค่ะอ่า
แต่ป้าถอนบอกว่าระวีการอย่ามาถามป้านะว่ากี่นาทีอืม
เอาเป็นว่าสิบโมงไปแล้วก็แล้วกัน เดี๋ยวมันจะพลาดนะคุณเขียนมาสอน ค่ะ
คือคนในพื้นที่เขาบอกตั้งแต่ต้นเขาบอกตลอดแหละเขาไม่ได้มานั่งดูนาฬิกา
คุณภาคภูมิว่ามันกี่โมงกี่นาทีแบบเป๊ะไงก็เนี่ยป้าถอนก็เลยบอก
คุณระวีการบอกเอาเป็นว่ามันสิบโมงไปแล้วก็แล้วกัน
แต่จำไม่ได้ว่ากี่นาทีอันนั้นคือลุงพลขับรถผ่านหน้าบ้านป้าถอน
เพื่อไปรับพระนะอ่าหลังจากที่เขากลับมาจากสวนยางพาราใช่ไหม
มอเตอร์ไซค์กลับบ้านมาถึงบ้านอะนะ ป้าถอนบอกว่าหลังจากนั้นป้าถอนกับลุงม็อกก็เตรียมตัว
เพราะว่าลุงพลบอกว่าเดี๋ยวรับพระมาแล้วเนี่ย
จะชวนไปส่งพระด้วยกัน เขาต้องรับพระวัดหนึ่งเพื่อไปส่งท่านอีกวัดหนึ่ง
หลังจากนั้นสักประมาณสิบถึงสิบห้านาทีลุงพลก็ขับรถมาจอดที่หน้าบ้าน
แล้วก็ถามหาป้าแตนบ้านเขาอยู่ไม่ไกลกันมากลุงม็อกกับป้าถอน
ก็บอกว่าเออเห็นแตนเนี่ยเขาขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปบ้านแม่น้องชมพู่ นะ
ไม่นานป้าแตนก็ขี่จักรยานยนต์ออกมาจากบ้านแม่น้องชมพู่นะครับอ่า
เขาเรียกว่าลงมาคือเป็นซอยที่จะขี่ขึ้นไปนิดนึงนะ
ถอนเขาเลยบอกว่าไม่นานป้าแตนก็ขี่มอเตอร์ไซค์ลงมาจากบ้านแม่น้องชมพู่
แล้วก็บอกว่าเอ้า หลานหาย ลุงพลก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นให้ป้าแตนเนี่ย
รีบโทรหาพ่อกับแม่น้องชมพู่ให้มาช่วยหานะ ส่วนลุงพลกับ ป้าถอนลุงม็อกก็พากันขึ้นรถไปส่งพระ
ถอนบอกว่าในรถกระบะเนี่ยนะครับลุงพลเป็นคนขับมีพระนั่งข้างหน้าข้างคนขับ
ส่วนลุงม็อกนั่งหลังลุงพล อยู่ตรงแคป ส่วนที่เป็นแคปนะครับ
ซ้ายขวาตรงแคปเนี่ยเป็นป้าแตนกับป้าถอนนะ ระหว่างอยู่ในรถป้าถอนบอกว่า
ได้คุยโทรศัพท์แต่จำไม่ได้ว่าตัวเองเนี่ยโทรออกไปหรือว่ามีปลายสายโทรเข้ามา
แต่เบอร์นั้นเป็นเบอร์ของลุงเสริมนะลุงเสริมก็ถามมาว่า เอ๊ะลุงพลได้พาน้องไปด้วยไหม
แต่ไม่มั่นใจว่าแม่น้องชมพู่ตอนนั้นอยู่กับลุงเสริมหรือเปล่าลุงเสริมนี่สามีน้าตาย
นะฮะแต่คาดว่าแม่น้องชมพู่อาจจะอยู่ด้วยก็ได้ ก็ตอบไปว่าในรถเนี่ยไม่ได้พาชมพู่มา
เดี๋ยวฟังนะฮะที่ป้าถอนคุยกับคุณระวีการผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
แสดงว่าทั้งหมดก็ไปไปส่งพระกันหมด เออ
จนกลับมา อืม มาที่บ้านกี่โมงบ่ายสอง บ่ายสองเออบ่ายสองเป็นต้นไปนั่นแหละไม่รู้กี่นาทีหรอก
สรุปคือป้าแตนไปพระไปวัดด้วยนะ ไปไปส่งพระด้วยกันห้าคน มีมี
มีลุงพลแล้วก็พระแล้วก็ป้าถอนกับลุงเมฆกับป้าแตนนะนั่งแคป อืม
ตอนลุงพลไปรับพระ อ่า ลุงพลไปรับคนเดียว ค่ะ รับแล้วแกก็กลับมาที่ที่บ้าน
มาจอดรถรออยู่ที่บ้าน บ้านของผมนี่แหละ ที่บ้านของ อืมอยู่ใกล้บ้านป้าถอน
อยู่บ้านหลังเดียวกันแหละ พอแกมามากลับรถเสร็จแกก็ถามว่าเห็นยายแตนไหม บ้านหลังเดียวกันนะ
ก็บอกยายเต็นก็ขี่มอไซค์ขึ้นไปข้างบนบ้านน้องชมพู่ ค่ะ แล้วก็ ไม่ถึงห้านาที
แตนก็ขี่รถกลับลงมา อืม แล้วแกก็บอกว่าน้องหาย อืม ค่ะ แล้วหลังจากนั้น หลังจากนั้น
ก็ก็ชวนกันไปส่งพระก่อนก็ไม่คิดว่ามันจะหายไปแบบนี้ อ่านะฮะ
กลับมาถึงบ้านลุงพลไปรับพระป้าแตนขี่มอไซค์ไปบ้านแม่น้องชมพู่
ลุงพลกลับมาแม่น้องชมพู่ป้าแตนกลับมาจากบ้านแม่น้องชมพู่บอกว่าหลานหาย
ก็เลยโทรไปบอกแม่น้องชมพู่กับพ่อแม่น้องชมพู่ว่าเออให้รีบกลับมาหาลูกสาว
แล้วเขาก็ไปส่งพระกัน ใช่เขาก็ลำดับเหตุการณ์ให้ดูแบบนี้ ครับ
คนที่บอกว่าเป็นพยานเขาก็เล่าให้ฟังแบบนี้
แต่ว่าทีนี้ค่ะเรื่องนี้ไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดนะคะ
เพราะว่าเป็นประเด็นใหม่ข้อมูลใหม่เลยคุณผู้ชมเป็นพยานคนใหม่ที่เขายังไม่เคยให้ข้อมูลที่ไหนมาก่อนเลยนะคะ
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวแท้รัฐทีวีของเราวันนี้ที่แรกเลยค่ะ
เขาให้ข้อมูลเกี่ยวกับวันที่พบศพน้องชมพู่ครับ
บนภูเหล็กไฟในวันที่สิบสี่พฤษภาคม
เราต้องขอใช้เป็นชื่อสมมุตินะคะครับ
เราขอเรียกว่าคุณตุลนะคุณตุล
เป็นข้อมูลที่บอกว่าขอบอกกับไทยรัฐทีวีที่แรก
เขาเล่าให้ฟังว่าช่วงค่ำสิบสี่พฤษภาคม ช่วงที่ไปเจอรองเท้าเด็กอะ
ครับเขาขึ้นไปบนภูเหล็กไฟด้วยนะคะ
แล้วก็อยู่ในช่วงนาทีที่เจอศพน้องชมพู่ ทันทีที่พบศพน้องชมพู่
ทุกคนตีวงล้อมออกห่างจากศพ เพื่อกันพื้นที่รอตำรวจ
รอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานให้เข้ามาตรวจสอบ ระหว่างนั้นคุณตุล
คนที่ให้ข้อมูลกับเราเขาบอกว่าเขาก็ถอยห่างไป
แล้วก็ปิดไฟที่เป็นไฟคาดหัวติดหัวค่ะ ปิดไฟก็นั่งอยู่มืดมืด
ได้ยินเสียงผู้ชายคนหนึ่งอยู่ห่างออกไปไม่ไกลนะคะ
ผู้ชายคนนี้ไม่รู้ว่าคุณตุลนั่งอยู่ตรงนั้นเพราะเขาปิดไฟที่คาดหัวค่ะ
แล้วก็นั่งอยู่เงียบเงียบมืดมืด ชายปริศนาคนนี้รับโทรศัพท์
ปลายสายเป็นเสียงผู้หญิงโทรศัพท์มาสอบถามเรื่องน้องชมพู่
ผู้ชายคนนี้ตอบกลับไปด้วยประโยคที่ทำให้คุณตุลโอ้โหคิดในใจเลยว่า
เสียแรงที่มาช่วยกันตามหาน้องชมพู่ แล้วคุณตุลคนนี้ที่ให้ข้อมูลบอกว่า
ได้ยินแบบนี้เนี่ยนะเดินลงจากภูเหล็กไฟเลยนะคะ
เขาได้ยินว่าอะไรอะเดี๋ยวลองฟังดู
ก็มาเบิ่งกันคุ้มสิบนาทีผม
ก็ลุกโหยังไปก็ นั่ง สูบบุหรี่อยู่กับเขาก็ นั่งหลายคนอยู่ดอกแล้วก็เขาก็
ผู้หญิงกับผู้หญิงใช่บ้างกูเกาะแล้วก็คนกับคนบ้างกูเกาะตอนนั้นแหละบอกเออได้
ผู้หญิงโทร ผู้ชายรับ ผู้หญิงถามถามว่าไง

คำที่เฮาละ

เพราะนั้นล่ะกลางคืนเนาะมันเขากระดับเบส
เขาก็ดับเบ็ดนะ จ้ะ ใส่โม่ง ครับ เขาก็

คนนั้นพูดแบบมีอารมณ์ไหมมีอารมณ์ไหมแบบดูดูตกใจไหมหรือว่าดูแบบ เฮ้ยทำไมน้องตายใครทำหรือว่ายังไง
มันเขารู้น้ำกันหมดนั่นแหละ แล้วก็ มีแม่นดอกผู้เดียวล้วนๆเด้อ หลายก็ต้องมีครูละ
ต้องมีคนอื่นด้วยที่รู้
ครับ ต้องมีครูมี สองหรือสามไปประ
นี่ค่ะเป็นคำพูดในลักษณะที่ว่าคนที่โทรมาปลายสายเป็นเสียงผู้หญิง
แล้วผู้ชายรับสายแล้วก็เหมือนคุยกันในลักษณะที่ว่าเหมือนเขารู้ด้วยกันหมดนั่นแหละ อืม
แล้วพูดคำว่าเกิดแล้วก็เกิดไปประมาณแบบเนี้ย แล้วเหมือนกับว่าต้องมีคนอื่น
รู้เกี่ยวกับเรื่องของการเสียชีวิตของน้องชมพู่ เนี่ยค่ะจากเบาะแสเนี้ยค่ะครับ
เราก็พยายามขยายผลเพิ่มนะคะว่ามีใครอยู่บนภูเหล็กไฟ
ไปเจอกับสทออสนะคะก็ขึ้นไป
นี่คือสอทอออสที่เขาเปิดหน้าเขาก็พร้อมจะให้ข้อมูลกับเรา
สทออสบอกว่าเขาอยู่ในกลุ่มชาวบ้านชุดที่สองที่ตามขึ้นไปบนภู
เหล็กไฟในวันที่สิบสี่พฤษภาคมเดินไปพร้อมกับยายที่ไปเจอรองเท้าเด็กอะค่ะ
ก็สอบถามว่าช่วงเวลาที่ทุกคนรอเจ้าหน้าที่ขึ้นไปตรวจสอบศพเนี่ย
ได้ยินคนคุยโทรศัพท์อะไรหรือเปล่าทีมข่าวเราถามแบบนี้ตามข้อมูลจาก
คุณตุลที่บอกนะที่บอกเรามาสทออสบอกว่าเอาจริงก็ไม่ทันสังเกต
คือชาวบ้านก็สามสิบสี่สิบคนที่ขึ้นไปตัวเขาไม่ได้ยินเสียงคนคุยโทรศัพท์
ในประเด็นที่คุณตุลให้ข้อมูลกับทีมข่าว
ค่ะ มีใครไหมที่แบบยืนอยู่ใกล้ๆแล้วพยายามโทรลงไปหาใครสักอย่างหรือรับสายโทรศัพท์ว่าคุยกับเรื่องน้อง
มันคนเยอะนะครับเพราะว่าเป็นตอนกลางคืนด้วย
อาจจะมีบ้างแต่ว่าผมไม่รู้ที่ที่เขาโทรนะครับ
ไม่มีใครมายืนคุยข้างไม่ไม่ไม่ครับไม่ไม่ผมก็ผมก็เลยเอ้ย โทรหาแม่บ้านผม
เลยเขาก็รับโทรศัพท์ว่าเออเจอน้องแล้วก็ผมก็บอกว่าน้องเสียแล้ว
ชาวบ้านก็ทั้งหมู่บ้านเขาร้องไห้ได้ยินถึงโทรศัพท์
ไม่มีใครผิดสังเกตที่ว่าใช้โทรศัพท์คุยเรื่องน้องชมพู่ตอนนั้น
ครับไม่ไม่ครับไม่ผิดสังเกตที่ว่าคุยเรื่องแบบว่าสงสัยนะครับ
ด้านหัวหน้าหน่วยพิทักษ์อุทยานภูผายนนายพนมเชื้อคนแข็ง
ก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟวันที่พบศพน้องชมพู่ สิบสี่ พฤษภาคม
นะคะคุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเราก็เป็นคนที่ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟวันนั้นนะ
ใช่ครับ คุณระวีการเนี่ยตอนนั้นไปทำข่าวอยู่พอดี วันที่พบศพนะ
ใช่แล้วก็เนี่ยเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยนะคะนักข่าวของเรา
ก็ถามเจ้าหน้าที่นะคะบอกว่าได้ยินไหมล่ะได้ยินเสียงคนคุยโทรศัพท์กันไหม
ตามข้อมูลที่คุณตุลเขาบอกกับทีมข่าวของเราว่าได้ยินเสียงคนคุยโทรศัพท์กัน

ก็มีประเด็นโทรศัพท์ตรงนี้นะครับทุกผู้ชมครับ ที่ว่าน่าสงสัยตรงนี้เนี่ยนะที่ผู้ชายที่ชื่อตุลให้เบาะแสกับเราเนี่ยนะ
เราขยายต่อไปจนไปเจอนายเจริญนะครับนายเจริญนี่เป็นเพื่อนรุ่นน้องของคุณพ่อน้องชมพู่นะฮะ
บอกว่าค่ำวันที่สิบสี่พฤษภาคมได้คุยกับคนในครอบครัวน้องชมพู่

หรือว่าพ่อน้องชมพู่ตอนไหนบ้างไหมที่เราถามไปเนี่ยนะครับ
นายเจริญบอกว่าเขาได้คุยกับ เรื่องกับพ่อน้องชมพู่เนี่ยนะคือเรื่องกระเป๋าเสื้อผ้าน้องชมพู่
ก่อนจะขึ้นไปบนภูเหล็กไฟหลังจากมีชาวบ้านบอกว่าเจอรองเท้าเด็กบนนั้น

นายเจริญบอกว่าพ่อน้องชมพู่เนี่ยตั้งใจจะฝากกระเป๋าใบนั้นไปกับเขานะ
กระเป๋าที่ว่ามีเสื้อผ้าของลูกมีนมมีผลไม้อะไรเนี่ยนะฮะ
แต่ระหว่างที่คุยกันอยู่เจอลุงพลพอดีลุงพลก็เลยเอากระเป๋าไปแทนเพราะว่าจะขึ้นไปเป็นชุดแรกอยู่แล้วจะขึ้นไปก่อนอยู่แล้วนะครับ
แล้วทีนี้พอเขาขึ้นไปถึงก็เป็นช่วงที่นายสมบัติเนี่ยตะโกนบอกว่าเจอน้องชมพู่แล้วแต่เป็นเจอศพน้องชมพู่นะฮะ
พ่อของน้องชมพู่ตอนนั้นโทรศัพท์ขึ้นมาถามพอดีโดยพ่อเป็นคนพูดสายคนเดียว แม่น้องชมพู่ไม่ได้คุยสายด้วย
พ่อน้องก็โทรขึ้นมาอืมบอกว่ายังไงบ้างถามว่ายังไงบ้างเจอเจอรองเท้า
สักพักบอกแกดีไหมเจอน้องนะ
ผมก็ว่าอย่างนี้แหละแกก็เงียบเสียงไป
แล้วตอนนั้นแม่คุยกับพี่ด้วยไหม ไม่

พอจะจำได้ไหมว่ามีใครที่ยกหูโทรศัพท์คุยอะไรกับใครบ้างไหม ไม่ไม่ไม่
เพราะตอนนั้นก็ ไม่ได้อยู่กลุ่มกับที่เขาโทรศัพท์

อืมทีนี้ค่ะถ้าจะเจาะประเด็นไปในวันที่พบศพน้องชมพู่สิบสี่พฤษภาคมนะคะ
คือวันนั้นเนี่ยคนที่ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟหลายสิบคน
มีทั้งเจ้าหน้าที่มีทั้งชาวบ้านที่ไปช่วยค้นหาน้องชมพู่
มีทั้งนักข่าวครับคือตำรวจบอกว่า
ทุกคนที่ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟในวันที่พบศพน้องชมพู่อะค่ะครับ
ปนเปื้อนอะไรอยู่ตรงไหนหรือเปล่า

คุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเรา
ก็เป็นคนที่ไปทำข่าวในวันนั้นพอดี ตำรวจสพกกตูมขอความร่วมมือ ครับ
คุณระวีการขอเก็บตัวอย่างดีเอนเอนะคะครับเพราะว่าคุณระวีการนักข่าวของเรา
อยู่ใกล้ใกล้กับศพของน้องชมพู่ในวันที่พบศพน้องชมพู่
ทีมข่าวเราให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่อย่างเต็มที่นะคะ
ดีเอนเอในกระพุงแก้มของคุณระวีการและเก็บดีเอนเอของทีมข่าว
สำนักข่าวอื่นอื่นทั้งหมดด้วยนะคะเพื่อนำไปเทียบเคียง ดี เอ็น เอ
ที่อาจจะมีร่องรอยอยู่ในบริเวณใกล้กับศพของน้องชมพู่อะค่ะ
ผมว่าก็คงจะเอาไปให้สิ้นสงสัยอะใช่ไหม ใช่ต้องตรวจสอบทั้งหมดค่ะ
ดีเอนเอตรงนี้มันไม่ตรงกับคนไหนอะไรยังไงบ้าง
ลุงสมบัติเมื่อวานที่เจอคนแรกก็เพิ่งมาเก็บไป ใช่ไหมฮะเพราะว่าคนเยอะก็อาจจะไล่ไล่ตรวจสอบกันดูนะครับ ใช่
ท่านผู้ชมครับลุงพลนะเอาฟังลุงพลกันหน่อยวันนี้นะครับ
ลุงพลเนี่ยวันนี้เดินทางมากรุงเทพตั้งแต่เช้าแล้วก็กลับมาเมื่อเย็น
นี่ฮะนายชัยพลวิพาลุงเขยของน้องชมพู่
ซึ่งก็แน่นอนว่าหลังจากตลอดเวลาที่ผ่านมาก็เป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยที่ตำรวจก็เรียกไปสอบปากคำหลายครั้งนะเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ทั้งตัวเองทั้งในบ้านทั้งในรถทั้งสุนัขที่บ้านล่าสุดเนี่ยหนักเลยฮะเพราะว่าเมื่อวานนี้แม่น้องชมพู่
บอกว่าก็สงสัยลุงพลเหมือนกันโดยเฉพาะเรื่องช่วงเวลาในวันเกิดเหตุเนี่ยนะครับ
วันนี้ตินะก็ไปรอสัมภาษณ์ลุงพลนะครับลุงพลบอกว่าเมื่อคืนวานที่ผ่านมาเนี่ย
นั่งดูข่าวอยู่ แล้วแม่น้องชมพู่ก็ออกมาให้ข่าวว่าสงสัยเขา ที่ทำให้น้องชมพู่เสียชีวิต
ตอนนั้นพอได้ยินยอมรับว่าน้อยใจมากลุงพลบอกน้อยใจมาก
อยู่แม่น้องชมพู่ก็มาสงสัยเขาทั้งที่ผ่านมาเนี่ยเขารักน้องชมพู่มาก
คือแม้จะเป็นหลานสาวแล้วเขาก็เป็นแค่ลุงเขยแต่เขารักน้องชมพู่เหมือนลูกสาวเลย
เพราะว่าเขามีแต่ลูกชาย จากนี้ไปลุงพลบอกว่า คงจะออกมาพูดความจริงเท่านั้น
เขาจะพูดความจริงทุกอย่างว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในครอบครัวนี้
แล้วก็อยากให้ฝั่งแม่น้องชมพู่พูดความจริงเหมือนกัน
ว่าตัวแม่น้องชมพู่เนี่ยมีปัญหากับใครมีปัญหาอะไรยังไงบ้างในครอบครัว
แต่ที่แน่แม่น้องชมพู่ไม่มีปัญหาอะไรและไม่ใช่เขากับป้าแตนแน่นะครับ
ที่จะทำร้ายน้องชมพู่นะฮะลุงพลบอกว่าเขากับป้าแตนเนี่ยรักน้องชมพู่มาก
แล้วก็มั่นใจในความบริสุทธิ์ของตัวเองและความดีที่ทำมา
เมื่อคืนนี้เขาก็สงสารเมียเขามากก็คือป้าแตนเนี่ย
เพราะว่าพออ่าป้าแตนเนี่ยดูข่าวแล้วได้ยินข่าวว่าน้องสาวตัวเองเนี่ย
สงสัยตัวลุงพลก็คือสามีเนี่ยโอ้โหร้องไห้ออกมาเลย
ส่วนตัวเขาก็ตาแดงนะตาแดงแต่ก็พยายามกลั้นน้ำตา
ไม่ให้มันไหลออกมานะต้องแสดงความเข้มแข็งเอาไว้

สงสัยอยู่ว่าทำไมเขาเขาถึง ให้ผมไปไง
ซึ่งตัวเขาเองเป็นพ่อเป็นแม่มันควรจะไปไม่ใช่ว่าให้ผมไป
แล้วมันมีอะไรประเด็นบอกว่าผมเสนอตัวไปเองบ้าเปล่า
ไม่ได้เสนอตัวเลยก็พวกเราพวกเขาน่ะไม่ไปเอง
ผมก็เลยก็สงสัยเหมือนกันเอ้า ประเด็นนี้ผมก็คิดมานานแล้วแหละ
แต่ผมก็พยายามเก็บไว้ไม่พูดผมก็เอ้าทำไมทำไมเขา
เขาไม่พยายามที่จะขอความช่วยเหลือเลย
หรือทำไมต้องเป็นเราเสนอก่อนทุกครั้ง
ทำไมต้องให้ผมขออนุญาตทุกครั้ง
คิดไม่ได้เลยหรือการขอความช่วยเหลือนะ

กลัวแม้กระทั่งไอ้ต้นไม้ก้อนหินนะ

ก็ไปถามเขาดูว่ากลัวก้อนหินหรือกลัวอะไรนะ

มันมีแต่ก้อนหินกับป่าไม้ป่าเพชรน่ะ
ที่ภูเขาน่ะมันจะมีอะไรล่ะ

ชมพู่น่ะเสียไปแล้วนะพี่

ที่เรา เห็นศพน้องน่ะ

ต่อให้ทำใจไม่ได้ยังไงเราก็ต้องทำใจ
พี่ดูลักษณะเขาเขาทำใจไหมล่ะ

กลับมาจากกรุงเทพก็ต้องขับรถกระบะกลับบ้าน
ลงสนามบินสกลนครเนี่ย
มาที่บ้านที่ มุกดาหารที่กกอก
ผ่านทางเตางอยมาด้วยก็สักประมาณสามสิบสี่สิบกิโลเมตร

ขอสัมภาษณ์ตรงนี้หน่อยเพราะว่าอยากรู้เหลือเกินว่า

จะใช้คำว่าไงดีตกเป็นผู้ต้องสงสัยเต็มตัวในฝั่งของแม่น้องชมพู่ก็แล้วกันเนี่ยนะ
ลุงพลจะรู้สึกยังไงนะคือมีประเด็นที่แม่น้องชมพู่สงสัยนะ
แล้วอยากถามกลับว่าวันที่เจอรองเท้าน้องชมพู่เนี่ยนะ ทำไมถึง ไม่ยอมขึ้นไป
แล้วก็ทำให้คาใจจนถึงทุกวันนี้พ่อแม่น้องชมพู่ก็ยังไม่ขึ้นภูเหล็กไฟที่ลุงพลถามนะ
ก็ ลุงพลเนี่ยบอกว่า จะมาอ้างว่ารู้สึก ไม่ดีไม่อยากขึ้นไปไม่อยากเห็นศพลูกหรืออะไรยังไงเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้
แล้วยังจะมาห้ามไม่ให้เขาขึ้นไปค้นหาเสื้อของน้องชมพู่ บอกว่ากลัวว่าจะเจออันตราย
เขาก็เอ๊ะมันจะเจออันตรายอะไรลุงพลบอกว่าก็สงสัยอยู่ แต่เขาก็ออกช่วยเจ้าหน้าที่ค้นหาทุกวันนะ
เขาก็ทำใจไม่ได้ที่จะไม่ออกค้นหาหลักฐานต่างว่าใครคือคนร้ายที่ทำร้ายหลานสาวนะ
เพราะว่าเขาเป็นญาตินะเป็นลุงเขยนะนอกจากนี้ในวันที่เจอรองเท้าแตะน้องชมพู่เนี่ย
พ่อกับแม่น้องชมพู่ยังฝากกระเป๋าที่ใส่เสื้อผ้าเนี่ยขึ้นไปด้วย
ให้เขาไปเป็นธุระนะ เกี่ยวกับการนำศพของหลานสาวไปผ่าพิสูจน์อีก
ทำไมพ่อกับแม่น้องชมพู่ไม่จัดการเองพอไม่จัดการเองแล้วเขาจัดการให้
ก็ยังมาสงสัยเขาอีกลุงพลบอกว่าทำให้ขนาดนี้แล้วเนี่ย
ยังจะมาสงสัยอะไรเขาอีก คุณกิติศักดิ์ ก็เลยถามลุงพลว่า
การที่แม่น้องชมพู่สงสัยลุงพลขนาดนี้เนี่ยแล้วลุงพลน่ะ
เคยสงสัยพ่อกับแม่น้องชมพู่บ้างไหม อ่านี่นะฮะ เดี๋ยวฟังนะครับว่า
แล้วลุงพลเองเนี่ยเขารู้สึกยังไง
ไม่คิดว่าเขาจะออกมาพูดแบบนี้ครับ

ก็ ผมก็บอกแล้วเมื่อคืนว่าผมไม่อยากใช้คำว่าเสียความรู้สึก
ผมอยากใช้คำว่าผมน้อยใจ
ซึ่งถ้าเขามาแรงผมก็ต้องแรงไป
ถ้าสิ่งไหนมันเป็นเรื่องจริงต่อไปผมก็จะพูดให้คนทั้งประเทศรับรู้
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในครอบครัวนี้
ผมก็พยายามปอบป้าแตนนะนะ
บอกว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้วเราต้องเข้มแข็งให้มากกว่าเดิม
เราจะไม่ยอม เราจะไม่ยอมตกเป็นแพ้
ซึ่งผมเองเนี่ยผมมั่นใจในความบริสุทธิ์ของผม

ผมจะสู้สู้ทุกอย่าง
คือมันมันรู้สึกสงสารนะนะ
สำหรับคนเป็นสามี ซึ่งเห็นความรู้สึก
ซึ่งผมรู้จักนิสัยแฟนผมดีว่าถ้าไม่ใช่เรื่องหนักหนาสาหัสจริง
เขาจะไม่ร้องไห้ผมอยากให้คนที่คิด ว่าผม
Acting ออกมาวันที่เจอน้องชมพู่น่ะ ผมท้าเลยให้ญาติใครก็ได้
ที่ตัวเองรักน่ะลองไปตายโหงบนภูเขาแบบนั้น
มันจะมี acting เกิดขึ้นไหมสำหรับเขาคนสำหรับคนที่คิดแบบนั้น
เห็นเขาบอกว่าที่ลุงพลนะ ไปร้องไห้มันเขาบอกเป็นการขอขมาศพ
เนี่ยครับเนี่ยแหละครับผมได้ยินภายหลังจาก ที่ ผมพูดผ่านสื่อแล้วก็
คือบอกผู้สื่อข่าวไปแล้วซึ่งแฟนผมไปถึงที่บ้านแล้วค่อยพูดเรื่องนี้ให้ผมฟัง
ผมเลยนอนไม่หลับเลย ผมไม่คิดว่าการดูข่าวย้อนหลังแล้วดูดูสื่อดูข่าวย้อนหลังน่ะ
คิดได้ยังไงว่าผมไปขอคำมาชมพู่ ทำไมไม่คิดว่าเราเสียใจขนาดไหน
เราไปเจอสภาพของลูกเขาซึ่งเป็นหลานเราแท้เนี่ยไปเจอสภาพอย่างนั้น
นั่นมันเป็นสายเลือดของพวกเราเอง

แล้วทุกวันนี้ผมก็ยังคาใจอยู่ว่าทำไมพ่อแม่เขาไม่ยอมขึ้นไปบน ภูเหล็กไฟสักที

วันที่สิบสี่วันที่มันมีการพบรองเท้านั่นเขา ถึงบอกว่าเตรียมกระเป๋าใส่ของฝากเราไปข้างบนครับครับ
อันนี้อันนี้ก็ผมก็สงสัยอยู่นะว่า ก็เพิ่งจะพูดออกไปวันนี้แหละว่า
แต่แม่น้องชมพู่บอกว่าแม่มันมีช่วงหนึ่งที่มันดูเหมือนกับว่า

จะสามสิบเจ็ดนาทีหรือว่าจะสี่สิบกว่านาทีก็แล้วแต่
จนทำให้ตำรวจหรือว่าจะเป็นใครอื่นหรือว่าจะคุณแม่น้องชมพู่ก็แล้วแต่
อาจจะสงสัยได้ว่าช่วงเวลาตรงนี้หรือเปล่า แอบไปอุ้มน้องชมพู่จากบ้าน
แล้วเอาไปทิ้งเอาไปขึ้นเอาไปวางเอาไว้ที่ภูเหล็กไฟหรือเปล่า
หรือจะเกิดอะไรขึ้นกับชมพู่บ้างในช่วงเวลานั้นก็ไม่รู้
ลุงพลบอกว่าไอ้เรื่องเงื่อนเวลาต่างในวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ย
การให้การกับตำรวจในเรื่องของเวลาเนี่ยเขายอมรับว่ามันก็ต้องคลาดเคลื่อนกันบ้าง
เพราะว่าใครจะไปจำเวลาได้แม่นยำเป๊ะขนาดนั้น
แล้วพอบอกตำรวจไปว่าวันนั้นทำอะไรอยู่ที่ไหนทำอะไรยังไงบ้าง
ตำรวจก็พยายามให้เขาระบุเวลาให้ได้ บอกว่ายังไงก็ต้องระบุเวลานะ
แม้จะจำไม่ได้ไม่ชัดเจนมากนักแต่ก็ต้องระบุเวลา
ไม่อย่างนั้นสำนวนเนี่ยมันไม่สมบูรณ์มันไม่ครบถ้วน
เขาก็จำเป็นต้องระบุเวลาไป แต่พอระบุเวลาไปก็กลายเป็นว่า
เอาเนี่ยมาบอกว่าเวลามันไม่ลงตัวมันไม่ลงล็อกแล้วมันมีช่องว่างอยู่
ถ้าตำรวจไทยมีความรู้ความสามารถแค่สามสิบเจ็ดนาทีแล้วจับคนร้ายได้
ผมว่าสุดยอดครับ ไม่มีตำรวจในประเทศนี้ในโลกนี้ทำได้ครับ
นาทีจับคนร้ายได้ เป็นไปได้มา
นาทีผมเอาน้องชมพู่ขึ้นไปไว้บนภูเขาแล้วลงมารับพระแล้วพาพระไปส่งน่ะ
ทำได้ไหมครับตอนนี้ผมพยายามที่จะพูดแล้วผมจะไม่ไม่ ไม่ปล่อยให้มัน ล่วงเลยไปกว่านี้แล้ว
ต่อไปมันจะลำบากความลำบากมันจะตกเป็นที่ผมถ้าผมไม่ยอมพูด
แล้วผมจะไปทำอะไรกับหลานชมพู่ ซึ่งผมก็รักเหมือนลูกผมคนนึงอะ
มันมีแรงจูงใจอะไรที่ผมจะต้องไปทำเขามีเงินร้อยล้านหรือ
ทุกวันนี้ก็ไม่มีจัดกันอยู่แล้วยังจะมาฆ่าหลานตัวเองอีก
แต่เวลาเก้าโมงยี่สิบสองออกจากสวนยางมาเนี่ย ผมมาที่บ้านก็มาอาบน้ำ
เปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรเสร็จก็ขึ้นไปรับพระตามกำหนดที่นัดท่านไว้
ตอนสิบโมงน่ะ ช่วงเวลานั้น ผมยังไม่ทราบว่าน้องชมพู่หาย
ยังยืนยันว่ายังไม่ทราบว่าน้องชมพู่หาย และไม่เห็นสดิ้ง
และไม่เห็นสดิ้งด้วย ซึ่งบาง บางสื่อที่ออกมาบอกว่าสดิ้งไปเห็นผมตอนอาบน้ำอยู่ที่บ้าน
ซึ่งยังยืนยันว่าผมยังไม่เห็นสดิ้งเลย แต่ผมยังยืนยันว่าเวลาที่ผมไปน่ะมันไม่แน่นอน
ขึ้นไปวัดถ้ำพระเอกน่ะ แต่ไปถึงวัดสิบโมงเป๊ะไหม
อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าสิบโมงเป๊ะไหมเพราะว่ามันเป็นคันคำนวณครับ
เป็นประตูโขงวัดที่จะเลี้ยวซ้ายเข้าไปวัดถ้ำพระเอกน่ะ
ผมได้จอดคุยกับป้าศักดิ์ ป้ายุ แฟนผู้ใหญ่
ซึ่งได้เอ่ยปากชวนเขาว่าไปส่งครูบารัตกับผมไหมที่อำเภอหนองสูง
อันนี้ผมได้จอดจริงแต่ใช้เวลากี่นาทีไม่ทราบ
ไม่ได้จับเวลาเป็นจังหวะที่ผมรู้ก็คือรู้ตอนที่ป้าแตน มาถึงที่บ้าน
พระที่รู้ก็น่าจะเป็นครูบารัฐท่านรูปเดียวที่รู้อะ ครับ
อธิการบุญมาไม่รู้แน่นอนเพราะว่าที่วัดยังไม่มีใครรู้
นี่ฮะค่ะลุงพลล่าสุดวันนี้ใช่ค่ะครับ
แล้วก็มีคนที่อยู่ทีมลุงพลนะคะให้กำลังใจ
แล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือลุงพลแบบเต็มตัวเลยค่ะ
หมอปลามือปราบสัมภเวสีค่ะ หมอปลาเอาโฉนดที่ดินมาโชว์เลยนะคะ ครับ
บอกว่าโฉนดที่ดินทั้งหมดที่มีพร้อมที่จะนำมาช่วยเหลือลุงพล
ถ้าหากว่าลุงพลถูกดำเนินคดีเพราะมั่นใจว่าลุงพลไม่ได้ทำ
มั่นใจว่าลุงพลไม่ผิด หมอปลานี่เคยไปบ้านกกอกมาแล้ว
ไปบ้านกกอกก็ตั้งใจไปให้กำลังใจลุงพลเหมือนกันนะ
นอกจากไปสแกนพื้นที่บอกว่ารู้แล้วแหละแต่ว่าบอกไม่ได้
นี่คือหมอปลาบอกว่าผมแบบทีมลุงพลเลยติดแฮชแท็กทีมลุงพลเลย
โฉนดในมูลค่าสิบกว่าล้านเลยนะคะเอามาให้นักข่าวดู
แล้วก็บอกว่าดูข่าวเมื่อคืนที่เห็นว่าแม่ของน้องชมพู่บอกว่าสงสัยลุงพล
นี่ค่ะคือถ้าลุงพลถูกจับถูกดำเนินคดีจริงอันนี้ถ้าสมมุตินะ
หมอปลาบอกว่าผมจะเป็นคนช่วยเหลือเองถ้าตำรวจออกหมายจับลุงพลจริง
โฉนดเหล่านี้เดี๋ยวไปช่วยประกันตัวมีโฉนดที่ดินในตัวเมืองเชียงใหม่
กว่าล้านนะคะเป็นราคาประเมินของกรมที่ดินนะคะ
มีโฉนดหกที่อะค่ะที่ดินสี่ไร่สามงานที่ดินสองงานกว่าที่ดินหนึ่งงาน
ที่ดินหนึ่งงานห้าสิบเก้าตารางวาที่ดินสองงานสี่สิบแปดตารางวาที่ดินสามงานสิบแปดตารางวา
และโฉนดที่ดินทั้งหมดนี้มีสิ่งปลูกสร้างอยู่บนที่ดินด้วยนะคะ
มีบ้านอยู่ด้วยนะคะหมอปลาเลยบอกว่าผมทุ่มสุดตัว
เพื่อที่จะช่วยเหลือและให้กำลังใจลุงพล
หมอปลาบอกว่าส่วนตัวก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านกกอกแล้วสัมผัสได้ว่า
ลุงพลไม่ใช่คนร้ายลุงพลเป็นคนซื่อเอาข้าวเอาน้ำมาให้กิน
ช่วยตามหาน้องชมพู่ไม่มีทางเป็นคนร้ายได้เลย
ส่วนคนร้ายหมอปลาบอกว่า เชื่อว่าทุกคนดูออกแล้ว
เพราะตอนนี้เริ่มร้อนตัวแล้วมีพิรุธออกมาหลายอย่างแล้ว
นี่ค่ะหมอปลาบอกว่ายืนยันเลยแล้วก็มั่นใจว่าลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์
ผมคิดว่าคนไทยทั้งประเทศประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ต้องรู้แล้วว่าพิรุธมันเกิดขึ้นอยู่กับใครผมไม่กังวลนะ เพราะทุกครั้งถ้าเราไปช่วยเหลือคนดีที่มาโดนรังแกเนี่ย นะ ผมผมไม่ผมไม่กลัวใครผมพร้อมชนอะคือไม่มีสิทธิ์มาว่าผมอยู่แล้วเพราะผม
เหลือคนดีครับ ถ้าผมไปช่วยช่วยเหลือโจรดิ มาว่าผมได้นี่เขาแกไม่ใช่โจรอะ หมอปลาเลยบอกว่าเอาอย่างนี้ผมขอวีดีโอคอลหาลุงพลเพื่อให้กำลังใจ
แล้วเพื่อยืนยันว่าผมจะช่วยอย่างเต็มที่ไม่ต้องกลัว
ระหว่างที่วีดีโอคอร์นะคะ หมอปลาได้ให้ทีมงาน
โอนเงินหนึ่งหมื่นบาทไปบัญชีป้าแตนภรรยาของลุงพล นี่ค่ะคือถ้ามันมาโอ้โหหวยออกที่ลุงพล

แล้วก็บอกไปด้วยว่าถ้าสมมุติ

บอกตำรวจไปให้หมดลุงพลไม่ต้องกัก

นี่ค่ะแล้วก็มั่นใจในการทำงานของตำรวจด้วย
หมอปลาบอกเชื่อว่าตำรวจไม่จับหรอกถ้าไม่มีหลักฐาน ครับ
เพราะว่าถ้าหวยมาลงที่ลุงพล ผม จะเอาโฉนดไปประกันตัวให้

ใส่หน้าบ้านเราต่อ ก็เราก็เป็นธุระช่วยตลอดมาตลอดนะครับ อยู่แล้วมาสงสัยเราอย่างเงี้ย ผมก็ไม่ไม่ทนแล้วครับ ถ้าเกิดว่ามันมีหมายจับยังไงก็แล้วแต่เนี่ย
เดี๋ยวผมเอาโฉนดที่เชียงใหม่ไปประกันให้ จะกี่ล้านผมก็ให้ลุงพลไม่ต้องกลัวหรอก
แล้วไม่ต้องเกรงใจผมอะทีหลังอะ อย่าปิดอีกนะ
ผมนึกว่าแม่งอุ้มโดนอุ้มไปแล้ว ผมก็นัดพี่ๆเขาไว้เนี่ย
ครับผมผมก็อ่านผมก็
ผมผมบอกตั้งแต่วันนั้นลุงพลคนดี
เราอะสองคนอาจจะไม่ดีเกินร้อยหรอกแต่เราไม่เคยเบียดเบียนใครลุงพล
ถ้าเป็นเรื่องจริงที่มันสามารถพิสูจน์ได้เนี่ยภายในหมู่บ้านเนี่ย
ผมจะกล้าชนทุกเรื่องถ้าเป็นเรื่องจริงนะถ้าเป็นเรื่องดีอะ

แต่ ลุงพล ยังไงลุงพลก็ต้องสามัคคีกันในครอบครัวไปนะ
ก็จะพยายามครับต่อไปก็จะพยายามครับ
คนที่ขัดแย้งกันจริงจริงน่ะคือใคร
ถ้าว่าเป็นคนใกล้ใกล้ชิดในครอบครัวน่ะที่จะทำน้องชมพู่เนี่ย มันควรจะเป็นใคร
เปิดแม่งไปเลยกลัวมันจริงไหม
ถ้าหากว่าเขาขับไล่ลุงพลออกจากมุกดาหารมาอยู่เพชรบุรี มาปลูกถั่วปลูกแตงกับผมนี่
ผมผมไม่กลัวหรอกว่าถ้าผมพูดความจริงทุกอย่างต่อหน้าสื่อมวลชนแล้วผมจะอยู่แถวนั้นไม่ได้เป็นไปไม่ได้
ไม่ต้องกลัวถ้าลุงพลอยู่ไม่ได้บ้านเชียงใหม่มันก็มี นะอยากอยู่อยู่เหนือไหมอยากอยู่เพชรไหมมาเลย
มีที่ปลูก มีที่ให้อาศัยมีงานให้ทำมีเงินให้ไม่ต้องกลัว
หมอปลาคือทุ่มสุดตัวเลยนะคะชวนลุงพลบอกว่าไปอยู่ด้วยกันที่เพชรบุรีก็ได้
ถ้าญาติผีน้องไม่ให้อยู่บ้านกกอกแล้วมาทำไร่ทำสวนด้วยกัน
แล้วหมอปลาก็ฝากถึงตินะคะทีมข่าวของเราอะค่ะกิติศักดิราชัยเจริญสุข
ฝากลุงพลด้วยนะ ฝากดูแลลุงพลด้วยนะแล้วเดี๋ยวจะประสานความช่วยเหลือ
ให้ความช่วยเหลือลุงพลผ่านตินี่แหละไหนติก็อยู่ในพื้นที่
หมอปลารู้หรือเปล่าติมันยังเอาตัวเองไม่รอดเลยไปดูแล ใครได้ ดูแลตัวเองยังลำบาก คือท่านผู้ชมครับสิ่งต่างๆที่เรากำลัง พูดคุย ติบอก จะแย่ ค่ะ
รับรู้ในขณะนี้เนี่ยต้องยอมรับว่านี่คือความรู้สึกนึกคิด ใช่ไหม ของคนที่ดูข่าวเห็นข่าวฟังข่าวแล้วก็รู้สึกได้ว่า ค่ะ
เออคนนี้น่าจะเป็นอย่างนั้นคนนี้น่าจะเป็นแบบนี้
ยังไม่ใช่การแถลงการให้ข้อมูลอย่างเป็นทางการ
จากเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดคลี่คลายคดีใช่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะ
แต่ท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีที่อยู่ที่บ้านกกอกที่มุกดาหาร
เราได้เจอผู้หญิงคนหนึ่ง พร้อมกับข้อมูลสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง
ผมเชื่อว่าท่านไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อน
ผู้หญิงคนนี้คนนี้คือคุณระวีการแก้ววิจิตรนะอันนี้คือผู้หญิงของเรานี่คือ
คือผู้สื่อข่าวของเรานะฮะแต่ผู้หญิงอีกท่านหนึ่งเนี่ย
ขอไม่เปิดเผยชื่อเสียงเรียงนามและตัวตนก็แล้วกัน
เราถามเธอว่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวใช้ชื่อสมมุติให้
อันนี้ด้วยความสัตว์จริงนะฮะคุณระวีการยืนยันว่าเธอบอกว่า
ใช้ชื่อสมมุติเนี่ยได้แต่ขอชื่อนี้ได้ไหมขอชื่ออุตภิษ
เอาเป็นว่าขออนุญาตใช้แบบนี้นะฮะ คุณอุตภิษเนี่ยให้ข้อมูลสำคัญกับทีมข่าวของเรานะ
บอกว่าคือตอนนี้ชาวบ้านเนี่ยในพื้นที่เนี่ย
อัดใจลำบากใจกันหมดแล้วบางคนเนี่ยรู้ข้อมูลดี

เวลาเจ้าหน้าที่ไปถามก็ต้องบอกว่าไม่เห็นเอาไว้ก่อนดีกว่า
ไม่อยากมีปัญหาส่วนตัวเธอก็ถือว่าเป็นชาวบ้านคนหนึ่ง
เธอก็มีสิทธิ์จะสงสัยว่าใครสอบพิรุธอะไรยังไงหรือไม่
แต่ตัวเธอเนี่ยไปรู้ไปเห็นเรื่องเรื่องหนึ่งนะ
นางอุตภิษเนี่ยบอกกับเราว่า เธอคือคนหนึ่งที่ออกช่วยตามหาน้องชมพู่
พฤษภาคมตอนหัวค่ำประมาณทุ่มกว่า
ตอนนั้นน้องชมพู่หายไปแล้วหายตั้งแต่นู่นอะเช้าใช่ไหมค่ะ
ทุ่มกว่าเธอบอกว่าเธอไปเจอพ่อกับแม่น้องชมพู่
กำลังจะออกไปตามหาลูก โดยแม่น้องชมพู่บอกกับเธอว่า
มีคนโทรศัพท์มาบอกว่ามีคนฝากลูกไว้กับผู้หญิงคนนึง
ซึ่งบ้านอยู่ใกล้ภูเขา
ผู้หญิงคนนี้ความจริงเธอบอกกับเรามากกว่านี้
แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวเขาจะมีปัญหาอะไรยังไงไปด้วย
ให้มันชัดจากตำรวจดีกว่าค่ะเอาเป็นว่าเธอบอกว่า
ทุ่มกว่าสิบเอ็ดพฤษภาคม
เธอเจอพ่อกับแม่น้องชมพู่

แล้วแม่น้องชมพู่บอกกับเธอว่า

ว่ามีคนฝากลูกไว้กับผู้หญิงคนหนึ่ง
ซึ่งบ้านอยู่ใกล้ภูเขา

เธอก็บอกว่าอ๋อเนี่ยไปทางนี้ทางนี้

แต่ตอนนั้นเนี่ย ตอนที่มาเจอกับเธอเนี่ยโทรศัพท์มือถือของแม่น้องชมพู่เนี่ย
แบตเตอรี่มันหมดพอดี ก็เลยฝากชาร์จทิ้งเอาไว้ที่หน้าบ้านของเธอ
หน้าบ้านของคุณอุตภิษ พ่อกับแม่น้องชมพู่เขาก็ไปหาไปหาลูกสาว
ตามทางที่คุณอุตภิษเขาบอก จากนั้นไม่นานครับ มีสายโทรศัพท์โทรเข้ามาที่เบอร์ของคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เนี่ย
ที่ฝากชาร์จแบตเอาไว้ นางอุตภิษเขาบอกว่าเขาก็เลยถือวิสาสะ รับโทรศัพท์แทน
พอกดรับโทรศัพท์ไปปลายสายเป็นเสียงของผู้ชาย แล้วก็พูดขึ้นมาว่านุษนุษ
นุษย์นี่คือชื่อเล่นของคุณแม่น้องชมพู่นะฮะใช่ค่ะนางสาวิตรีวงศรีชาเนี่ยชื่อเล่นชื่อนุษย์
ปลายสายเนี่ยเป็นเสียงผู้ชายบอกว่านุษย์นุษย์ ลูกหายเหรอ แล้วก็หัวเราะ
ตอนที่พูดมาอย่างนี้เธอก็บอกว่าอันนี้ไม่ใช่แม่ชมพู่นะ แต่เสียงในสายโทรศัพท์ก็ยังหัวเราะออกมา
คล้ายเหมือนกับว่า โทรมาเพื่อจะบอกว่าลูกหายเหรอแล้วก็หัวเราะสะใจเย้ยหยัน
เธอก็วางสายไป ถามว่าเอาแล้วคนนั้นเป็นใครผู้ชายคนนี้เป็นใคร
เธอบอกว่าเธอก็ไม่รู้นะไม่มีใครรู้ว่าผู้ชายคนนี้เป็นใคร
แต่ ยืนยันว่ามีสายโทรศัพท์เข้ามาแบบนี้จริงและเธอได้ยินแบบนี้จริง
จากโทรศัพท์ที่โทรเข้ามาซึ่งเครื่องนั้นเนี่ยเป็นโทรศัพท์ของแม่น้องชมพู่ที่ฝากชาร์จแบตเอาไว้
แม่น้องชมพู่คงจะออกไปได้ไม่นานอะและมีสายเรียกเข้ามีสายเรียกเข้าแล้วทีนี้
ในนั้นคือจะมีคนแก่คนแก่เยอะเนอะตรงตรงแค่แล้วพวกพี่นั่งข้างล่าง
พี่ก็เลยแบบถือวิสาสะเข้าไปไปรับ
ไปรับแล้วพี่ก็บอกว่าฮัลโหลฮัลโหลสามครั้ง
แล้วพอสามครั้งครั้งที่ครั้งที่สี่พี่ก็สวัสดีค่ะ
เขาก็ไม่พูดอ๋อนุษย์ไปรับลูกเขามีคนโทรมาบอกให้ไปรับลูกเขา
พี่อยากจะวางสายก็ได้ยินเสียงหัวเราะในโทรศัพท์

เขายังไม่ได้วางน้องที่นั่งอยู่กับพี่ทีแรก

น้องเขาบอกว่าโอ้เจ๊หนูได้ยิน
เสียงหัวเราะออกมาเสียงดังเหมือนคล้าย
เยาะเย้ยเหมือนสะใจที่ลูกมึงหาย

เปิดสิถ้าไม่เปิดเขาก็ไม่ได้ยินเสียงหัวเราะกันสิ
แตนได้ถามว่าเบอร์ใครไม่รู้นี่ให้กดดูก็บอกว่าอย่างนี้
แต่ไม่แน่ใจว่าป้าแตนจะได้กดโทรย้อนกลับไปหรือเปล่า
นี่แหละฮะคุณอุตภิษก็เลยตั้งข้อสังเกตว่า
อย่างนี้แม่น้องชมพู่จะต้องรู้หรือเปล่าว่า
คนโทรมาบอกว่าฝากลูกเอาไว้ที่บ้านผู้หญิงคนนี้คือบ้านไหน
อ่าก็ผู้หญิงคนนั้นบ้านอยู่ใกล้ใกล้ภูเขา
แล้วทำไมต้องมีผู้ชายผู้ชายคนนั้นคือใคร
โทรมาแล้วบอกว่าลูกหายเหรอแล้วหัวเราะเยาะเย้ยหยันเนี่ย
เออมันเกิดอะไรยังไงขึ้นอันนี้เธอตั้งข้อสังเกตนะ
คุณแม่น้องชมพู่เขาอาจจะไม่รู้เรื่องรู้ราวหรือว่าเขาอาจจะบอกว่า
ไม่มีโทรมาอะไรอันนี้ก็ต้องไปไล่กันอีกทีนึงเดี๋ยวเราตามให้
ส่วนประเด็นที่ว่า แม่เนี่ยไม่ยอมไปล้างหน้าศพดูลูกครั้งสุดท้าย
ก่อนจะเผาอะไรพวกเนี้ยนะครับอ่านางอุณพิษเขาบอกกับเราว่า
เธอเองก็ยังอยู่ในเหตุการณ์หลายอย่างนะอย่างวันที่รับศพลูกสาวเนี่ย
เธอก็อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นด้วยรับศพน้องชมพู่มาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้าน
ญาติญาติเรียกให้แม่น้องชมพู่เนี่ยมาทำพิธีเรียกดวงวิญญาณลูกสาวเข้าบ้าน
แต่เธอบอกว่าแม่น้องชมพู่ไม่ยอมมาทำพิธี จนญาติต้องไปเรียกอีกหลายรอบ
ถึงจะยอมมาอ่าเพราะว่าตามธรรมเนียมแล้วคนที่นี่เนี่ยนะ
ต้องให้แม่เป็นคนเรียกวิญญาณลูกกลับบ้านเรียกวิญญาณลูกเข้าบ้าน
ก็เลยไม่รู้ว่ามันจะเป็นอะไรยังไงมีส่ออะไรยังไงหรืออ่า
แบบไหนหรือเปล่าอันนี้คุณอุตภิษเขาบอกกับเรา
แต่ก็อย่างที่บอกแล้วครับทุกผู้ชมครับมันก็ไม่ใช่เครื่องพิสูจน์
ใช่ไหมอ่าบทพิสูจน์ก็คือต้องหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
นี่คุณระวีการอย่างวันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เชิญไปเก็บดีเอนเอหน่อย
ใช่ไหมคนที่อยู่บนพื้นที่ภูเหล็กไฟทั้งหมดในวันนั้นอะ
ตั้งแต่จุดเริ่มต้น คุณระวีการเองตั้งแต่ไปทำข่าวเมื่อ
วันแรกพบศพสิบสี่พฤษภาคมจนวันนี้เนี่ยห้าสิบเจ็ดวันแล้วเนี่ย
ใช่ ก็เพิ่งได้ย้อนกลับมาบ้านกอกอีกรอบนึงอะนะ
เมื่อสองสามวันที่ผ่านมาเพิ่งมาลงพื้นที่อีกครั้งหนึ่ง
เจ้าหน้าที่ก็เลยอ้าวไหนก็เพื่อสิ้นความสงสัย
สิบสี่พฤษภาคมคุณระวีการก็ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ
ใช่ ครับ อ่า อ้าวเดี๋ยวพรุ่งนี้ตามต่อ ก็อยู่ใกล้ใกล้กับจุดที่พบศพ นี่นะคะ
ค่ะนะเพราะว่ายังมีเรื่องใหญ่รออีกหลายเรื่อง ใช่ค่ะเพราะว่า